เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเกิดเหตุสลดขึ้นบนถนนพหลโยธินนะครับ
คุณผู้ชมเนี่ยทราบข่าวกันไปแล้วเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตสองคน
ซึ่งเป็นนักศึกษาปริญญาโททั้งสองคนนะครับ
รถเบนส์เนี่ยขี่มาด้วยความเร็วขับขี่มาแบบเร็วเลยนะครับ
แล้วก็พุ่งชนท้ายของรถฟอร์ดเข้าอย่างจัง
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็เกิดเพลิงลุกไหม้นะครับ
วันนี้มีเพื่อนร่วมทางที่ขับขี่รถอีกฝั่งหนึ่ง
เขาสามารถบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้
ไปชมคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้พร้อมๆกันครับ
ด้านขวามือนะครับคุณผู้ชมที่วงกลมสีแดงด้านหน้าคือรถฟอร์ด
ด้านหลังที่ตามมาคือรถเบนท์วิ่งมาด้วยความเร็วสูงครับ
ในเสี้ยววินาทีครับก็เกิดความสูญเสียและเหตุโศกสลดขึ้นนะครับ
กรณีอุบัติเหตุรถยนต์ยี่ห้อเบนซ์ทะเบียนสฤษีงองู
ที่มีนายเจนพบวีรพรอายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นคนขับนะครับ
ชนเข้ากับรถยนต์ฟอร์ดเฟียสต้าบนถนนพหลโยธินเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เศษซากของรถก็กระจายข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของถนน
เป็นเหตุทำให้นายกฤษณะถาวรอายุ สามสิบสอง ปี
ผู้ขับรถยนต์ฟอร์ดแล้วก็นางสาวทันทพัฒน์ฮ้อแสงชัย
ผู้ที่นั่งมาด้วยกันถูกไฟคลอกเสียชีวิตทั้งสองราย
ขณะเกิดเหตุนะครับทั้งคู่ซึ่งก็เป็นนิสิตปริญญาโทมหาวิทยาลัย
มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับกำลังเดินทางไปทำกิจกรรมที่
รั้วมหาวิทยาลัยดังกล่าวเนี่ยนะครับ ล่าสุดสมาชิก Facebook ที่ชื่อว่า
คุณตูนก็โพสต์เฟซบุ๊กเป็นคลิปวิดีโอจากกล้องหน้ารถครับ
ในช่วงเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ระบุว่า วันที่เนี่ยอาจจะไม่ตรง
เพราะเจ้าของรถไม่ได้ตั้ง ซึ่งจากภาพปรากฏให้เห็นว่ารถเบนซ์
คู่กรณีนั้นก็ขับมาอย่างเร็วในช่องทางซ้ายด้วยความเร็วที่คาดว่า
น่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือปกติถ้าความเร็วเนี่ยต้อง
ด้านพันตำรวจโทสมศักดิ์พลพันขางสารวัตรสอบสวนสถานีตำ
ภูธรพระอินราชาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้น

เป็นหลักฐานชั้นดีในการแจ้งข้อหากับนายเจนพบวีรพร
อายุ สามสิบเจ็ด ปี คนขับรถเบนซ์สีดำ
ในข้อหาขับรถโดยประมาท

ขณะนี้ครับนายเจนพบก็อยู่ระหว่างการพักรักษาตัวในโรงพยาบาล

ทางเจ้าหน้าที่ก็เตรียมดำเนินคดีตามกระบวนการของกฎหมายต่อไปครับ